ในโลกโซเชียลมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นพนักงานโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ต
เอาภาพและเอาคลิปมาโพสต์ไว้
บอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุ
เพราะถูกสายเคเบิ้ลที่ระโยงระยาง

เกี่ยวรถจักรยานยนต์ที่เขากำลังขับขี่ไปทำงาน
แล้วมันเกี่ยวแบบนี้ทำให้รถล้ม
ทำให้เขาบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนเลยนะฮะ
บอกเข่าเจ็บคางแตกบาดแผลถลอกหลายจุดเลย
คลิปนี้ความยาว สี่สิบสี่ วินาทีนี่ผู้บาดเจ็บ

มันพันทั้งตัวเขาพันรถจักรยานยนต์เต็มไปหมดเลย
ดูสิต้องไปช่วยตัดสายเคเบิ้ลเนี่ยเห็นไหมคะ ใช่ครับ
คือกู้ชีพกู้ภัยก็มาช่วย
เป็นคนขับรถตู้พลเมืองดีที่ขับผ่านมา

เพราะผู้บาดเจ็บไม่สามารถที่จะหลุดพ้น

นี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่ง
ประสบอุบัติเหตุถูกสายเคเบิ้ล

ขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานในเช้ามืดตามปกตินะครับ

คือก่อนหน้านี้เขาโพสต์เรื่องราวนี้ไว้
ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าฉันมองตัวเธอผิดไป
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ

เขาก็โพสต์ไว้เมื่อช่วงสายของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
โพสต์ภาพก่อนสองภาพ
คือภาพแรกเป็นภาพนิ่ง
รถจักรยานยนต์เขาล้มและเขานอนอยู่กลางถนน

และตัวเขาเต็มไปหมดเลยรับพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนอีกภาพหนึ่งก็โพสต์ภาพเข่าของเขา
ที่มันบาดเจ็บถูกพันแผลอะไรเต็มไปหมดเลย

ต่อมามีการโพสต์คลิปนี้ครับ
ความยาว สี่สิบสี่ วินาที

แล้วก็ข้อความบอกว่าขอขอบคุณพี่ที่ขับรถตู้
ที่ยอมจอดรถทั้งทั้งที่ในรถตู้เนี่ย

เพื่อมาช่วยผมผมขอนับถือน้ำใจของพี่จริงครับ
คนอื่นผ่านมองแล้วผ่านไป
แต่ผมเข้าใจครับว่าต้องรีบไปทำงานกัน
ทางไปกะตะภูเก็ตนะครับ
เรื่องนี้เมื่อวานี้ที่สถานีตำรวจภูทรฉลองจังหวัดภูเก็ต
ผู้ได้รับบาดเจ็บนี่คุณเดินกระเพกกระเพกมาที่โรงพักนะครับ
ก็คือนายซาการียาเวกาวิอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นพนักงานโรงแรมย่านหาดกะตะ

ได้เข้าแจ้งความกับพันธ์ตำรวจโทธาดาโสดารักษ์
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรฉลอง
เพื่อให้มีการสอบสวนหาผู้รับผิดชอบ
ที่เป็นเจ้าของสายเคเบิ้ลดังกล่าว
เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บ
รถจักรยานยนต์ของเขาก็เสียหายนะครับ
พนักงานสอบสวนและนายสาการีได้ไปดูที่เกิดเหตุ
บริเวณทางไปหาดกะตะถนนปะตักตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
ก็เป็นทางขึ้นเขากะตะนี่แหละครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่จากกศธชประจำจังหวัดภูเก็ต
ก็ร่วมตรวจสอบด้วยว่าตกลงนี่มันเป็นสายอะไรกันแน่
เวลาถ้าเกิดเหตุการณ์สายระยงระยาง
เราก็เหมารวมไปถึงเป็นสายไฟ
จริงมันมีพวกสายเคเบิ้ลสายสื่อสาร
ซึ่งหน่วยงานที่ดูแลก็คนละหน่วยงานกัน

นั้นเจ้าของนั้นยี่ห้อนั้นอย่างเช่นอินเตอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตของเจ้าไหนล่ะเจ้านั้นต้องมาดูแล
ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็นายซากาลีเขาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือรุ่งเช้าของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานตามปกติแล้วครับ
ขึ้นเขากระตะไปนะฮะไปตั้งแต่เช้ามืด

มันเกี่ยวตัวรถจนเขาล้มลง

นอนอยู่กลางถนนเดียวดายแบบนั้น
ก็ท่ามกลางรถที่ผ่านไปผ่านมา
แล้วก็มีคนผ่านมาช่วยโบกรถให้

ซึ่งสายเคเบิ้ลดังกล่าวมีลักษณะสีขาวคล้ายสลิง
มันห้อยอยู่สูงจากพื้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง

มันก็เกี่ยวกับตะกร้าหน้ารถของเขา
รถเขาล้มแล้วเขาก็เข่าเจ็บคางแตก
และบาดแผลถลอกหลายต่อหลายจุดนะครับ
ทางตำรวจตอนนี้บอกว่าได้รับแจ้งจากกศธช.
และว่าสายดังกล่าวเป็นของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
ซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงานให้มาพูดคุย
แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ก็ต้องชดใช้ชดเชย

ใช่สิคุณคือเอาจริงตำรวจไม่ต้องบอก

ใช่ในรถปลดทุกข์เนี่ยเล่าให้ฟังตลอดเลยเรื่องแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยไปเก็บหน่อยนะครับ
คือนอกจากมันเกะกะตาแล้ว
พอมันห้อยลงมาเกะกะบนถนน
ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ